ยังคงออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่ตลาดนัดรถไฟรัชดากันต่อค่ะ
ช่วงนี้ขอเอาใจคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันบ้าง
เขาว่ากันว่าถ้ามาที่ตลาดนัดรถไฟแล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ไม่มาที่ร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึง
ร้านนี้นะคะเขาจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรบ้างนั้น
ต้องให้นักเล่าเส้นสุดหล่อของเราไปไขข้อข้องใจแล้วล่ะค่ะ

แต่ว่าตอนนี้เราพร้อมนะครับที่กลับไปออนทัวร์กับร้านเส้นในตลาดนัดรถไฟรัชดาแห่งนี้นะครับผม
ร้านที่สามนี่นะครับจะบอกได้เลยนะครับว่าร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
ซึ่งน้ำซุปเนี่ยเข้มข้นด้วยมันกุ้งแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาวสดแท้เลยครับผม
ทำให้ร้านนี้ขายดีไม่แพ้ร้านอื่นเลยทีเดียวนะครับผม
เอางี้ตามผมไปสืบสาวราวเส้นกับร้านเตี๋ยวกุ้งรถไฟพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่กิจครับนี่รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรามาตลาดรถไฟรัชดาทั้งทีนะ
เขาบอกว่าต้องมีร้านเส้นเด็ดอยู่ที่นี่

และขายเฉพาะที่ตลาดนัดรถไฟ เท่านั้น เท่านั้นเลย เอกลักษณ์ของเตี๋ยวกุ้งรถไฟที่โดดเด่นมีอะไรบ้าง
จริงมันก็ไม่ได้มากมายนะคือเครื่องเยอะเครื่องเยอะอย่าง
มีกุ้ง มีปลา มีหมึก มีปู มีหอย ไข่ออนเซน ล็อบสเตอร์
เมนูแนะนำของทางร้านเตี๋ยวกุ้งรถไฟ แนะนำแนะนำให้ทานทุกอย่างเลย
ก็คือใส่ทุกอย่างครบในหนึ่งชาม แล้วเส้นอะเส้นเลือกเส้นอะไร
ที่พิเศษของผมคือมีเป็นเส้นราเมง
แหมพี่กริดที่ว่าเครื่องเยอะจัดเต็มเนี่ยจะเยอะจะดีมีคุณภาพขนาดไหน
ต้องให้นักเล่าเส้นของเราไปพิสูจน์ถึงหน้าเตากันก่อนแล้วถึงจะเชื่อค่ะ
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูส่วนผสมของ

กันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่บอกว่าใส่เครื่องทะเลนี่แบบเต็มที่เลย

แต่ปกติจะเป็นของ นิวซีแลนด์เราชอบแบบไหนมากครับ นิวซีแลนด์

มาถึงกุ้งกุ้งแม่น้ำ ใช่ครับผมคุ้นเคยกันอันนี้เป็น
ชามนั้นถ้าลงชามผมขายอยู่ที่ห้าพัน
มีคนเคยสั่งไหม มีเหมือนกันนะครับอ่ามีครับ อ่า
เส้นทั่วไปแล้วก็ที่ชูโรงสุดสุดก็เป็นราเมง อันนี้ราเมงเลย

เดี๋ยวน้ำซุปนี่เราทำเป็นต้มยำสำเร็จมาเลยเหรอ?

ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มีหอมหอมแดง

แล้วก็ผมก็จะใส่เป็นมันกุ้ง
เพิ่มความเข้มข้นให้มันมี texture เนื้อเนื้อนิดๆ

เอามันกุ้งมาเป็นส่วนผสมในน้ำซุปด้วยเหรอเนี่ย

แล้วมันกุ้ง lover คนไหนจะไปอดใจไหวล่ะ

หอมมันกุ้งแน่ๆเลย

เร็วๆไปเร็วไปเร็วไม่ไหวแล้ว

เตี๋ยวกุ้งรถไฟไซส์เอส

ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว เออรสจัดจ้านแล้วอะ พอดีเลยแหละไม่พอได้จริงอะ พอได้ใช่ไหม

อะไรอยากกินอะไร กุ้งมังกรเลยแล้วกันโอ้ยสดมาก สามารถดึงมาได้เลยนี่สดมากเลยเนื้อไม่มีเละเลยนะฮะ ตัวใหญ่เลยดีกว่าตัวเล็กเนื้อมันหวานนะ เนื้อหวานมากเลย หวานไหม

รับรับของสดมาแล้วเขาน็อก อ๋อ น็อกมาทั้งเป็นๆเลยสดเลย
ก็จะไม่ให้กุ้งมังกรสดตลอดจนถึงเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงล่ะครับ
เพราะหลังจากที่พี่กริจรับซีฟู้ดของสดมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ทุกอย่างก็ต้องแช่แข็งอยู่ในความเย็นตลอดเวลา
เวลาที่มีออเดอร์มาก็ค่อยเอาออกมาละลายน้ำแข็งประมาณห้านาที
ทำความสะอาดและตัดแต่งให้เรียบร้อย
ก่อนจะนำไปต้มในน้ำเดือดจัดในระยะเวลาที่เหมาะสม
แค่นี้ก็ทำให้คุณลูกค้าได้ทานกุ้งมังกรที่สดและสุกกำลังดียังไงล่ะคะ
เส้นลาเมงนะซึ่งปกติเราจะคุ้นชินกับการเอาเส้นลาเมงเนี่ยไปทานกับ ก๋วยเตี๋ยวแบบญี่ปุ่น

เนาะ เข้ากันไหม

แล้วพอย้ายตลาดมาที่ศรีนครินทร์

ก็เริ่มจากทำงานประจำมาก่อน
แล้วก็ออกมาขายต้มยำ

ซึ่งปริมาณทำทำน้อยๆมันทำง่าย
มันก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรมาก

ที่สำคัญร้านนี้ยังเป็นร้านได้รับฮาลาลด้วยนะ ใช่ครับผมร้านมุสลิมครับผมเพราะผมเป็นอิสลาม เอาละครับคุณผู้ชมครับผ่านมาสาม
ผู้ชมคงจะเริ่มหิวแล้วล่ะครับถ้าหิวเนี่ยวันนี้นะครับผมมีเมนูเด็ดจากช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องมาฝากครับ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง

คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับ
กับผมเชฟน็อตและคุณตูนครับ

วันนี้เราจะทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมชมดีครับ
วันนี้นะครับจะเป็นสปาเกตตี้ซอสขา
กัน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมช่วยเชฟเตรียมเครื่อง
ส่วนเชฟเนี่ยก็ต้มเส้นรอเลยครับ
ได้ครับผมอันนี้ก็ผมก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ
แล้วก็ใส่เกลือลงไปเพื่อเพิ่มจุดเดือด
แล้วเราก็จัดการใส่เส้นลงไป
ให้ข้างในเนี่ยยังกรึบๆอยู่ก็ประมาณสัก หกถึงเจ็ด นาที

ครับผมวันนี้เราใช้เป็นอกไก่

อ่าเซลล์ผม เอาขึ้นเลย นะครับ

โอเคได้แล้วเอาคลุกน้ำมันมะกอกนิดนึงนะครับ

เดี๋ยวเราจากการผัดเครื่องต้มขาก่อนนะครับ
ก็จะมีข่าตะไคร้นะครับผัดให้กลิ่นเขาออกก่อนนะครับ

อ่าแล้วผัดอกไก่ให้เขาสุกก่อน

ดีเลยครับถ้าใช้นมข้นจืดนะครับ
แล้วสามารถนำไปสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูด้วย

กระป๋องเดียวนี่เอาอยู่

เดี๋ยวผมจะใส่เส้นลงไปนะครับครับผม
เมื่อกี้เนี่ยผมลวกเส้นให้ยังไม่สุกมาก
เพราะว่าเดี๋ยวจะมาต้มในนี้ต่อได้อีกนิดนึง อืม

เราจะไม่ให้แบบเป็นน้ำเยอะเหมือนแกง
ก็จะเอาแค่แบบเคลือบเคลือบเส้นนะครับ
เอาละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับกับสปาเกตตี้ซอสข่าไก่นี่
เป็นยังไงครับผมดูดีไหม หน้าตาน่ากินแล้วก็กลิ่นหอมชวนรับประทานจริงเลยครับเชฟครับ ครับผม ไหนๆทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอชิม
เออลองชิมหน่อยสิว่าจะเป็นยังไง เอารีบๆสิครับจะได้รอ เออดีครับ ทำไมครับ อืมอืมอืมอร่อยเข้มข้นมากครับพี่ Al dente สุดยอดครับพี่หอมมากๆเลยนะครับ Al dente มา al dente
เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อน อ้าว แล้วมันมีอยู่จานเดียวครับเชฟแล้วผมจะกินอะไรล่ะครับ ผมอร่อยอยู่คนเดียวเลย ไม่ต้องกินครับพี่